พ่อค้าขายผลไม้จอดรถไปเข้าห้องน้ำในวัด
พอออกมาปุ๊บโดนกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งดักทำร้าย

แต่ว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
เขาพยายามจะดิ้นให้หลุดจากการถูกทำร้าย

เหมือนมีคนดักรออันนี้อันนี้ผู้ก่อเหตุก่อนผู้ก่อเหตุ

นี่มากันสองคน เออมากันสองคนผู้ก่อเหตุสองคน

สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะดูมุมด้านซ้ายนะ

แล้วก็ไปเจอผู้ก่อเหตุสองคนที่ดักรออยู่เนี่ย

มาแล้วมาแล้วนี่ผู้เสีย หายนะโดน แล้วตรงนู้น นี่มาแล้วนั่น นั่นนั่นนั่นนั่น

ผสมโรงกันไปจับตัวเอาไว้นี่ฮะนี่โอ้โห

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดกล้วยอยู่ในอำเภอเมืองที่อายุทยา
นี่คือหมู่อะสองรุ่มหนึ่งอะ

ทีมข่าวก็เลยลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
บริเวณห้องน้ำเป็นห้องน้ำสาธารณะที่ให้คนทั่วไปเข้า
โดยเจ้าบ้านที่ดีอยู่ที่การต้อนรับ

จุดเกิดเหตุมีรอยเลือดของคนเจ็บตกอยู่ด้วยนะครับ

พระเองก็ไม่ทราบเรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้เสียหาย

คือเขาบอกว่าเย็นวันนั้นอะยี่สิบเจ็ด

ผู้ก่อเหตุมายืนดักรออยู่แล้ว

ไม่คิดว่าใครจะมาตีมาต่อยอะไรแบบนี้

ต่อยที่หน้าต่อยที่ปากครับ

เขาก็พยายามดิ้นจนหลุดออกไปได้ครับ

เราก็เป็นก้มลงวางเราเงยหน้าขึ้นมา

เขามากันสองคนอีกคนหนึ่งเขาดูต้นทางอยู่

ที่จะออกเพื่อกันไม่ให้เราดิ้นออกไปได้

โดนเยอะจนเราตั้งสติ

วิ่งออกมาตรงประตูและอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่
เขาน่ะ เหมือนพยายามที่จะจับเราไว้แต่จับเราจับเราไม่อยู่แล้ว

มันมีสาเหตุแต่มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ

เคยมาอยู่กินกับคุณเอกเขาแหละ
ระหว่างนั้นหมายถึงผู้ก่อเหตุเนี่ย

อยู่ในเรือนจำติดคุกนั่นแหละ นะฮะ ค่ะ

ติดคุกอยู่เหมือนแฟนของผู้ก่อเหตุเนี่ย

แต่เขาเลิกลากันไปสามปีแล้วนะ

ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยแต่ผู้ก่อเหตุ

แล้วเหมือนแบบแหมเหมือนเอาแฟนเข้าไปหรือเปล่า

ระหว่างที่เขาติดคุกอยู่หรือเปล่าแล้วก็แบบ
ก็เลยตามมารุมกระทืบอะไรแบบนี้

ที่สพพระนครศรีอายุทยา

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ค่ะ